ช่วงนี้เราจะได้ยินคำว่าธุรกิจสตาร์ทอัพบ่อยขึ้นนะครับ

โดยนวัตกรรมสตาร์ทอัพสัญชาติไทย
ได้พัฒนาขึ้นมาตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่
ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่าภายใน สิบ ปีข้างหน้า
ธุรกิจสตาร์ทอัพไทยอาจจะมีมูลค่า
สูงถึง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
พร้อมส่งสไตลิตเคลื่อนที่ไปหาผู้ใช้บริการ

เพียงแค่ลงนัดผ่านเว็บไซต์หรือเฟซบุ๊ก
สไตลิสต์เคลื่อนที่ก็จะเดินทางไปหาลูกค้าทันที
พร้อมกับเนื้อผ้าและแบบสูตรต่าง
ที่เลือกเฟ้นแล้วสำหรับผู้สวมใส่
หาคู่สัญชาติไทยที่มีคนใช้งาน
ซึ่งเป็นคนไทยและคนต่างชาติแล้วเกือบหนึ่งแสนคน
โดยแอปนี้จะมีความโดดเด่นด้วยระบบสนับสนุนการจีบ
จากการหาคู่ด้วยพื้นฐานดวงสมพงษ์

โดยที่ผู้ใช้จะสามารถหาคู่ที่ถูกใจ
และตรงสเปคจากระยะทางใกล้ไกลตามที่ใจกำหนด
และตุ๊กฮอปบริการท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกศินทร์

แอปพลิเคชันครอบคลุม สามสิบ จุดท่องเที่ยวรอบเกาะ
ซึ่งนอกจากจะมีบริการรับส่งแล้ว
ยังมีบริการพาทัวร์ไหว้พระตามเส้นทางด้วย
โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย

สามารถติดตามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั้งหมดนี้เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทย
ภาครัฐพยายามส่งเสริมและพัฒนาให้สตาร์ทอัพไทย
ก้าวสู่การเป็นผู้นำในอาเซียน
ความสามารถในการแข่งขันของไทย

เวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์

มองตลาดในประเทศเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ

เขามองตลาดในระดับนานาชาติเป็นระดับโลกเลย

คิดในลักษณะที่เป็นนานาชาติ
แล้วก็ทำในลักษณะนานาชาติตั้งแต่วันแรก
ดังนั้นทำยังไงให้สตาร์ทอัพไทยเนี่ย

ที่จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาด้วยกัน
ข้อที่สองก็คือก็เป็นเรื่องของภาษาอีกนะครับ

สตาร์ทอัพอาจจะต้องปรับตัวอย่างรุนแรง
เกี่ยวกับแนวโน้มธุรกิจดิจิทัลในประเทศไทย
ระบุว่าภายใน สิบ ปีข้างหน้า
ธุรกิจสตาร์ทอัพอาจมีมูลค่าราว สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น ล้านบาท

ตลาดดิจิทัลจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงกว่า หกจุดห้า เท่า
ของมูลค่าตลาดในปัจจุบัน

กลุ่มสตาร์ทอัพที่มาแรงมากที่สุด
ส่วนปีนี้นะคะกลุ่มสตาร์ทอัพที่น่าจับตามองมากที่สุด

ด้านอสังหาริมทรัพย์และด้านเกษตรค่ะ

ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชัน
เพื่อทำหน้าที่วิเคราะห์พื้นที่เกษตร
และแก้ปัญหาผลผลิตตกต่ำจากภาพถ่ายดาวเทียม
หลักแล้วเนี่ยเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียม

ว่าจะเพิ่มผลผลิตยังไงจะลดต้นทุนยังไงนะครับ

หลังจากที่เกษตรกรใช้แอปของเราไปเนี่ย

ก็คือทำให้เขามีรายได้มากขึ้น

มีความหลากหลายและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ยังไม่มีสตาร์ทอัพไหนที่เป็นยูนิคอน
หรือมีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ต่างจากประเทศเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์

ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคาดว่า
ผนึกกำลังร่วมกับกระทรวงอื่นและภาคเอกชน
จะสามารถผลักดันสตาร์ทอัพไทยได้มากขึ้น
หลังที่ผ่านมาสตาร์ทอัพไทยส่วนใหญ่
เผชิญกับการลงทุนเพียงลำพัง
และต่อสู้กับรายใหญ่มานานหลายปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน